ปัจจุบันนี้บนท้องถนนมีคนทำผิดกฎจราจรเยอะ
มีคนฝ่าฝืนกฎจราจรเยอะ
แต่ไม่คิดว่ามันจะมีการทำเป็นพร้อมกันเป็นหมู่คณะแบบนี้
คือหลายครั้งจนบางทีเราก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่าเมืองไทยถ้าคนส่วนใหญ่แบบโอเคหรือเห็นด้วยเนี่ยทำอะไรก็ได้หรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เขาพร้อมใจกันถอยหลังเป็นหมู่คณะ

ถูกต้องไปชมคลิปเหตุการณ์
วันก่อนนี่เลี้ยวออกมาจากตรงนู้นเลยรถมันติดข้างหน้า
รถมันติดพากันเลี้ยวกลับรถมาย้อนสอนกลับเลย

ตัวนี้ถอยหลังครับผมโอ้โห

อ่าดูแต่ละคันถอยหลัง

วันก่อนย้อนสอนวันนี้มาวิธีใหม่

แล้วไม่ได้คันเดียวทั้งหมดนั่นแหละฮะ

ได้เหรอคะ ถอยกันแบบนี้เลยตามชื่อคลิปเลย
นะฮะก็เป็นเหตุการณ์บนมอเตอร์เวย์ครับ
ไปเจอกับรถติดคือข้างหน้ารถติด

มีบางคันเขาเห็นรถติดเขาก็เลยถอย
ถอยแล้วก็ไปเข้าช่องคู่ขนานใช่ไหม

ถอยเป็นกิโลนะคะนั่นเออถอยกันยาว
เพื่อที่จะไปออกอีกช่องหนึ่งให้มาช่องทางคู่ขนานเนี่ยนะครับ
ก็เป็นการทำผิดกฎจราจรเสี่ยงอันตรายด้วย
แล้วที่สำคัญนะมันก็แบบมันเกิดบ่อยแล้วอะ
เอาจริงใครเห็นก็สายหน้านะ อืมอันตรายอะนะครับนะฮะ